ตลอดปีนี้ไทยรัฐทีวีนั้นได้สิทธิ์ในการถ่ายทอดวอเล็กบอลนะครับ
ในรายการของ เอ วี ซี ต่อเนื่องมานะครับเป็นปีที่สองติดต่อกัน
ดังนั้นครับรายการสำคัญในปีนี้เป็นรายการใหญ่
ก็คือรายการชิงแชมป์เอเชียล่าสุดนะครับ
ตัวแทนนักกีฬาวอเล็กบอลหญิงนะครับสามคนนั้นได้เดินทางนะครับ
ไปถ่ายโปรโมทกับทีมงานของไทยรัฐทีวีครับ
เพื่อใช้ในการประชาสัมพันธ์การแข่งขันนะครับ
ทัศดาวนึกแจ้งพรพันธ์เกิดปราศแล้วก็อัชราพรคงยศนะครับ
ซึ่งต้องยอมรับว่าการถ่ายทำในครั้งนี้มีความเป็นมืออาชีพกันอยู่แล้วนะครับ
ก่อนอันนี้ก็เคยถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณา ก็ไม่แพ้ลีลาในสนามนะครับ
การแข่งขันในปีนี้ย้ำอีกครั้งว่าไทยรัฐจะถ่ายทอดถึง สิบเอ็ด รายการนะครับ
ก่อนอันนี้ก็ถ่ายกันมาแล้วทั้งวอเล็กบอลชายหาดนะครับ
แล้วก็วอเล็กบอลยุวชนหญิงนะครับเดี๋ยวก็ชมกันต่อเนื่องในสัปดาห์หน้า
เป็นวอเล็กบอลชายนะครับซึ่งก็เตรียมตัวในการแข่งขัน
แล้วก็ยังฝากให้แฟนกีฬาวอเล็กบอลชาวไทยนั้นช่วยให้กำลังใจ
ในสองรายการสำคัญของปีนี้ก็คือรายการชิงแชมป์เอเชียครับ
ก็ในฐานะที่หนูเป็นรุ่นพี่นะคะที่เล่นไม่ได้แล้วก็ฝากแฟนๆวอลเลย์บอลทุกคนนะคะก็ไปเชียร์น้องๆที่โคราชนะคะหรือว่าถ้าใครติดธุระหรือไปไม่ได้ก็ฝากเชียร์ที่ทางช่องไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะ ก็พวกเราก็คาดหวังไว้ก็ ลึกๆค่ะก็อยากได้แชมป์
ที่ประเทศพม่าพันธาอากาศเอกสมบูรณนาคผึ่ง
เฮดโค้ชนะครับก็บอกว่ามีความมั่นใจเต็มร้อย
ที่จะลงสนามในรายการนี้ส่วนเกมกับศรีลังกาวันพรุ่งนี้นะครับ
ภาพก็ดูแล้วเหนือกว่าแต่ว่าจะไม่ประมาทนะครับ
คู่นี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดเทปบันทึกการแข่งขัน
ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเวลาบ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปครับ